นี้หน่อยค่ะคือจากสถานการณ์โควิดเนี่ย

เมื่อวานเรารายงาน หมื่นห้าพัน กว่าใช่ไหมคะ
วันนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสาม

มันก็ส่งผลแล้วค่ะสถานที่ต่างเขาปิด

เดี๋ยวพาไปดูค่ะวันนี้มีสองจุดที่มารายงานนะคะ

กับที่ถ้ำนาคีนะคะพาไปดูที่ถ้ำนาคีกันก่อนเลย

ตอนนี้จะใช้คำว่ามันเป็นที่ฮิตก็

คือก็มีตำนานแล้วค่ะถ้ำนาคี
คู่กับถ้ำนาคาที่บึงกาลนี่แหละ
ซึ่งที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาเนี่ยนะคะ
เขาประกาศปิดถ้ำนาคีชั่วคราว

จนถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เพื่อ

สิบเก้า เพราะอะไรล่ะที่ผ่านมาเนี่ย
คืออาสานำเที่ยวก็คือไกด์

ที่ถ้ำนาคีช่วงวันที่ห้าถึงวันที่สิบกุมภาเนี่ย

แล้วก็เลยทำให้คุณดูสิทางขึ้นไป

เขาจะให้จองกันก่อนก็ตามนะแต่เขาก็กลัวว่ามันจะเกิดการแพร่ระบาด
ก็เลยให้ปิดไปก่อน ทีนี้ถามว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดว่าดิฉันจองตั๋วไปแล้ว ค่ะ
ดิฉันจองที่พักไปแล้วจะทำยังไงล่ะคะคุณอาริยา
ก็ให้เอาหลักฐานเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องบินหรือว่าที่พักเนี่ย
เอามาให้เจ้าหน้าที่ดูเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะพิจารณาเป็นรายไป
ซึ่งถ้าสมมุติเกิดว่า คุณมีหลักฐานการจองตั๋วเครื่องบิน
จองที่พักอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคุณก็จะต้องมีการเอาชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยมาด้วยนะ
ตรวจก่อนเลยมาแยงจมูกกันก่อนที่จะเข้าอุทยาน
และเอาผลตรวจแสดงกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาจะได้พิจารณา
แต่ถ้าเกิดใครที่คิดจะไปแล้วบอกว่าอ้าวอย่างนี้ฉันรีบจองเลยได้ไหม
ถ้าเริ่มจองตั้งแต่วันนี้นี่ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องหมายถึงคนที่เขาจองเอาไว้แล้วเท่านั้น
อันนี้ถ้ำนาคีนะเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ
ที่วัดจุลามณีอำเภออัมภาวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
เขาก็มีการขอขยายเวลาการปิดวัดเพิ่มอีกสิบวันนะคะ
จากเดิมที่จะเปิด สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ก็จะขอปิดต่อค่ะ
ก็ปิดยาวไปจนถึงยี่สิบสองกุมภาพันธ์
เดี๋ยวจะเปิดอีกทีนะคะในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เวลา หกโมงเช้า
ส่วนพิธีบวงสวงใหญ่ของวัดในวันที่ สิบสาม ก็จะจัดเป็นการภายในนะ
ก็จะไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะ
อืมมันก็ได้รับผลกระทบกันหมดนะคะ
มาดูที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหปรากฏว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยติดเชื้อกว่าหกสิบรายเลย
ดังนั้นประกาศที่อยู่หน้าจอเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยประกาศงดรับผู้ป่วยส่งต่อระหว่างโรงพยาบาลชั่วคราวก่อน
ยกเว้นนะเคสไหนที่จำเป็นเร่งด่วน
ซึ่ง สถานการณ์ที่จะต้องมีการประกาศแบบนี้เพราะอะไร
แล้วจำนวนผู้ป่วยปกติก็ไม่ได้ลดลงเลย
ดังนั้นก็ขาดบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อหรือว่าไม่ได้ติดเชื้อก็ตาม
ดังนั้นทางโรงพยาบาลเนี่ยนะคะก็ชี้แจงว่าจะงดรับผู้ป่วยส่งต่อเนี่ย
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายจะดีขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมคะหรือคุณอริยาคะเป็นคนขี้ลืมไหมคะ?
ดิฉันเหรอดิฉันไม่ค่อยขี้ลืม เหรอคะ
จริงนะคะ อ่าคุณผู้ชม จริง